จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในต่างจังหวัดบ้างนะคะ
ที่ประชาชนต่างมาร่วมกันแทร่ซ้องสันเสริญ
พร้อมกับร่วมถวายพระพรนะคะ
แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ค่ะ
เริ่มต้นดูบรรยากาศกันที่ภาคใต้กันก่อนเลยนะคะ
ที่ภาคใต้ค่ะชาวไทยมุสลิมจำนวนมาก
ก็ได้เข้าร่วมประกอบพิธีละหมาดที่มัศยิตมัมบัง

แจ้งให้อิหมามทุกมัศยิตในพื้นที่
ร่วมกันถวายพระพรชัยมงคล
เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
เสด็จขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็ได้ร่วมกันขอพรจากอัลเลาะห์
พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
และเป็นมิ่งขวัญแก่ประสบกนิกรชาวไทยตลอดไปค่ะ
ส่วนบรรยากาศตามร้านกรอบรูปในเขตเทศบาลนคร
นครราชศรีมาก็คึกคักเป็นอย่างมากนะคะ
มีประชาชนทยอยนำพระชายลักษณ์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ

เพื่อที่จะเตรียมนำไปประดับไว้ประจำสำนักงาน
เป็นการแสดงความจงรักภักดี
ทางด้านนายชะรัฐชูศรีเจ้าของร้าน
บอกว่ามีลูกค้าทยอยมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้า
ซึ่งกรอบรูปก็มีหลายขนาดนะคะ
ตั้งแต่ ยี่สิบ นิ้วไปจนถึง สามสิบ นิ้ว
ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดพิสุนุโลกนะครับ

พากันหาซื้อพระชายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เพื่อนำไปติดไว้ที่บ้านและตามสถานที่ราชการ

โดยนางสาวอรไทยปลื้มใจเจ้าของร้านกรอบรูป

นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเป็นต้นมา
หลังจากที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ประกาศอัญเชิญองค์พระราชทายาทขึ้นทรงราช

ก็ทำให้ประชาชนจำนวนมากรวมทั้งภาครัฐ
นำพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
มาใส่กรอบรูปตั้งแต่ขนาด สามสิบ นิ้ว
ไปจนถึงขนาดใหญ่ แปดสิบ นิ้วนะครับ
ซึ่งมีราคาจำหน่ายตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไปครับ
บรรยากาศนะคะก็ไม่ต่างจากที่จังหวัดชัยนาธค่ะ

ก็พากันไปหาซื้อหนังสือพิมพ์รายวัน
ฉบับประจำวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
เพราะว่าหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์
ก็จะมีพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ซึ่งถือว่าเป็นการตีพิมพ์ภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
หลังจากที่คณะบุคคลนำโดยพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ได้กราบบังคมทูลอัญเชิญเสด็จขึ้นทรงราช
เมื่อคืนวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็บอกว่านับเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต
ที่ได้อยู่ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ไทย

ดังนั้นจึงต้องการที่จะซื้อหนังสือพิมพ์เก็บไว้เป็นที่ระลึก

ก็ส่งผลให้หนังสือพิมพ์ฉบับประจำวันที่ สอง ธันวาคม

และทางร้านเนี่ยก็ต้องสั่งหนังสือพิมพ์เพิ่มจากยอดปกติถึง ห้า เท่าเชียวนะคะ